ต่อคดีที่เรื่องของคดีการอุ้มฆ่าเผานั่งยาง
ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานีออกมากล่าวปิดคดี
อุ้มฆ่าเผานั่งยางเจ้าแม่เงินกู้แต่ว่าสั่งรื้อ
คดีการอุ้มเสียร้านโทรศัพท์มือถือศูนย์หายไป
เมื่อแปดปีก่อนกลับขึ้นมาทำใหม่ครับ
พลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมาน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนคดีอุ้มนายวิรสักธรรมมามน
อายุ ยี่สิบแปด ปี สี่ร้านโทรศัพท์มือถือโบกี้เทเลคอม

ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าคดีที่ต้องรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่
หลังเสนอสารออกหมายจับคนร้ายตามภาพสเก็ต
โดยมอบหมายพันธบทเอกสมวาโยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
พร้อมเรียกสอบพยานใหม่เพื่อหาสาเหตุจูงใจ
หลังคดีเผานั่งยางนางบังออนทองอ่อนอายุห้าสิบสองปีเจ้าแม่เงินกู้
ที่สุสานเผานั่งยางป่าสงวนแห่งชาติป่ากุจจับบ้านคำบรเวียงชัย
ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือ ยี่สิบสาม จุด
ตำรวจจับนายบุญหนาทองงามอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ที่ยอมเปิดปากให้การซัดทอด
ดาบตำรวจปราโมทหุบศรีอายุหกสิบสามปีอดีตตำรวจโรงพักบ้านผือ
คนลงมือฆ่าชิงทรัพย์ก่อนเผานั่งยางจนตำรวจปิดคดีได้
แม้ญาติยังติดใจไม่เชื่อว่าคนร้ายจะมีแค่สองคน
เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สามจังหวัดตรัง
ร่วมกันกับอุทยานแห่งชาติหาดนพรัชธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี
ลงพื้นที่ดำน้ำสำรวจปาการังบริเวณอ่าวปิเละอ่าวโละสมะเกาะอยู่ด้านทิศตะวันออก
อ่าวลิกงเกาะไผ่และเกาะไก่พบปากการังฟอกขาวกระจายทั่วพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณเกาะไก่พบปากการังฟอกขาวร้อยละ
สาเหตุเกิดจากอุณหภูมิของน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นถึง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส

ส่วนการพบปากการังฟอกขาวในพื้นที่เกาะตาชัยหมู่เกาะซีมิลันจังหวัดพังงาระยะนี้
จำเป็นต้องปิดเกาะงดท่องเที่ยวในพื้นที่
เพื่อเป็นการฟื้นฟูตัวปาการังก่อนจะเปิดเกาะช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้
อธิบดีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดงานสัปดาห์วิสาขบูชาสารสัมพันธ์ไมตรีอาเซียน
มิติพระพุทธศาสนาที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม
ซึ่งงานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของประเทศไทยลาวพม่าและกัมพูชา
ที่นำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละประเทศ จัดกิจกรรมและเป็นการผนวกรวมวิถีถิ่นวิถีไทย และวัฒนธรรมอาเซียน
ในการจัดกิจกรรมงานร่วมกันอาทิการจัดประเพณีตักบาทร่วมกันระหว่างไทยพม่า
การจัดแสดงสินค้าชุมชนที่วัดไทยสามัคคีและสะพานมิตรภาพไทยพม่า
เพื่อเป็นการสืบสารวิถีถิ่นวิถีไทยโดยผนวกเข้ากันกับวัฒนธรรมอาเซียนร่วมกัน
บรรยากาศการเคลื่อนศพของนายบรรหารศิลปะอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของประเทศไทย
จากวัดเทพศิรินกรุงเทพมหานครกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรีแผ่นดินเกิด
เพื่อให้ชาวสุพรรณบุรีร่วมการแสดงความอาลัยอย่างทั่วถึง
โดยร่างของนายบรรหารอยู่ในรถตู้สีขาวมีนางสาวกัญจนาและนายวราวุฒิศิลปอาชาลูกชายและลูกสาวนั่งมาด้วย
ขบวนเดินทางถึงวัดป่าเลไลวรวิหารเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
มีนักเรียนจากโรงเรียนต่างรวมถึงกลุ่มพลังมวลชนจำนวนมากรอรับอยู่ตลอดสองฝากฝั่งถนน
ก่อนจะมีการนำร่างของนายบรรหารขึ้นไปตั้งบนชั้นสองของสาราสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
โดยพิธีสวดพระอภิษฐรรมจะเริ่มวันแรกตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาเป็นต้นไปครับ